คุณผู้ชมคะค่ำวันนี้พาคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านไปฟังเพลงกันหน่อยดีไหมคะ
ที่ได้ไปเปิดการแสดงครั้งแรกในจังหวัดยะลา
โดยจุดประสงค์ก็คือเพื่อที่ต้องการจะสร้างความเชื่อมั่นในพื้นที่แล้วก็ให้เกิดสันติสุขด้วย
ในจังหวัดยาลานั่นก็คือคอนเสิร์ตออเคสตราที่เปิดทำการแสดงอย่างเป็นรูปแบบ
เพื่อนำดนตรีสร้างความสุขให้กับคนในพื้นที่ครับ
ในคอนเสิร์ตจะมีบทเพลงพื้นเมืองได้แก่เพลงนกเขามาราปี
เพลงปูโจ๊ปีซังและเพลงรองแงง
ล้วนแต่เป็นเพลงพื้นบ้านของชาวใต้นะครับโดยเฉพาะชาวจังหวัดยะลา
รวมถึงบทเพลงพระราชนิพลอันแสนภัยร้อและก็อีกหลายบทเพลง
สะกดคนดูได้เคลิบเคลิ้มมีความสุขไปกับการฟังดนตรี
ที่กันกรองออกมาจากความตั้งใจที่จะมอบให้กับชาวยะลานะครับ
ซึ่งบันเลงในรูปแบบของวงออเคสตรา
ในการกำกับดูแลของวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล
ที่เปิดทำการแสดงเต็มรูปแบบครั้งแรกที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ
พรรษามหาวิทยาลัยราชพัฒนยาลา
เพื่อนำความสุนทรีแห่งเสียงเพลงไปมอบให้กับพี่น้องชาวใต้

ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นการร่วมฉลองในช่วงเทศกาลฮารีรายอ
ดุริยางค์ฟิลฮาร์โมนิกแห่งประเทศไทยก็บอกนะครับว่าเป็นความตั้งใจที่จะช่วยสร้างความไพเรา
ให้กับชาวยาลาแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง

สร้างขวัญกำลังใจให้กับคนในท้องถิ่น
แล้วก็ที่สำคัญเป็นการบอกให้คนทั้งประเทศได้รับรู้ว่า
ยะลาก็เป็นเมืองที่น่าอยู่เช่นเดียวกันครับ
โดยการแสดงครั้งนี้นะครับนอกจากชาวยะลาจะให้ความสนใจเข้าชมเต็มหอประชุมแล้วนะครับ
ที่จะมีโอกาสได้ชมผลงานระดับประเทศเป็นการ
เป็นการสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็โอกาสดีๆให้กับเยาวชนในจังหวัดยะลาได้อีกด้วยนะครับ
ฤดูกาลที่ สิบสอง แล้วนะครับ ประจำปี
ในครั้งนี้จะทำการแสดงสองรอบ
รอบแรกก็คือวันนี้ที่จังหวัดยาลา แล้วก็รอบสองในวันที่ สี่ กันยายน ที่รัฐปีนังประเทศมาเลเซีย
เพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ หกสิบ ปีไทยมาเลเซียด้วยครับ
ซึ่งในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงของเทศกาลฮารีรายอนะครับ
มุสลิมต่างก็มีความสุขอยู่กับครอบครัว
ซึ่งบรรยากาศในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

ส่วนวันนี้ถือว่าวงออเคสต้าระดับประเทศ
ก็ได้มาสร้างความสุขให้กับคนในพื้นที่
จังหวัดยาลาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงได้เป็นอย่างดีครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดยะลาครับ

ก็หลายคนก็เชื่อแหละว่าเสียงดนตรีเนี่ยมันเยียวยาหลาย ๆ อย่างได้